แก๊งนักล่าสมบัติโบราณนะฮะ

หลังจากนั้นพอไปได้สมบัติโบราณที่เขาบอกว่า
แทบจะประเมินค่าไม่ได้เลยนะมหาศาลเนี่ยค่ะ

แล้วก็เจ้าหน้าที่จากกรมศิลปากรนั้น
มีการจับกลุ่มตัวได้สำเร็จนะฮะ

สืบเนื่องมาจากตำรวจสอบสวนกลางครับ
คุณผู้ชมรับแจ้งจากกลุ่มผู้อนุรักษ์โบราณวัตถุ
ว่ามีคนเนี่ยลักลอบขุดแล้วก็ค้า
โบราณวัตถุและศิลปะวัตถุนะครับ

ก็นำสิ่งที่ขุดขึ้นมาได้ไปขายผ่านทางเฟซบุ๊คครับ
เจ้าหน้าที่ทำการล่อซื้อก่อนจะส่งให้สำนักศิลปากรตรวจสอบ
เมื่อได้รับการยืนยันว่าเป็นวัตถุโบราณจริง
จึงรวบรวมหลักฐานออกหมายจับนะฮะ
หลังจากนั้นครับก็เอากำลัง บุกไปตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย
จุดนะฮะอยู่ที่เชียงใหม่พยาวแล้วก็สุโขทัย

ชื่อนายทศพรอายุ ยี่สิบหก ปี
มีนายทศพลอายุสิบเก้าปีนะฮะ
แล้วก็นายศรีออนอายุสี่สิบหกปี
มีการแจ้งข้อหานะครับกระทำผิดฐานเก็บหรือซ่อนโบราณวัตถุหรือศิลปวัตถุ
และเบียดบังเอาโบราณวัตถุไปเป็นของตนโดยผิดกฎหมายนะฮะ
ของกลางนั้นมีเครื่องสแกนโลหะคือเขาใช้เครื่องนี้

พร้อมอุปกรณ์การขุดสิ่งของคล้ายโบราณวัตถุอีกเก้าร้อยเจ็ดสิบชิ้นฟังไม่ผิดนะฮะ
มีบัญชีธนาคารอีกสี่เล่มครับ
จากการตรวจสอบพบว่ามีเงินหมุนเวียนในบัญชีธนาคารผู้ต้องหาในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาหลักสิบล้านนะครับ
จากการสอบสวนผู้ต้องหารายที่หนึ่งและรายที่สองเป็นพี่น้องกันครับให้การรับสารภาพ
แต่ว่ารายที่สามให้การปฏิเสธนะฮะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางครับขอเตือนภัยประชาชน
หากพบเจอโบราณวัตถุขอให้นำส่งกรมศิลปากร
ไม่ควรยึดไว้เป็นของตนเพราะเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินนะฮะ
ครอบครองไว้ย้ำอีกครั้งหนึ่งมีความผิดตามกฎหมายนะครับ

นะคะ มาเป็นแก๊งเลยนะนักล่าสมบัติ
พันกว่าชิ้นคุณผู้ชม เยอะมาก จริงๆ นะคะ ใช่ใช่ มหาศาลครับ
ดูเรื่องนี้กันต่อนะคะคุณผู้ชมคะปกติแล้วเวลา